ไอเดีย อาทิตย์ที่ผ่านมาคุณไปที่เลย
แต่ก่อนหน้านี้คุณก็ไปยังที่ที่หนึ่ง

คุณผู้ชมที่เกาะคำชโนธเนี่ยนะคะประชาชนก็แห่กันไปขอพรจากพ่อปู่แม่ย่ากันเยอะมากเลย
โดยเฉพาะช่วงใกล้เทศกาลเข้าพรรษาแบบนี้ด้วยนะคะ
แล้วเขาก็นำเทียนพรรษาไปถวาย

แล้วทีนี้ก็มีนางรำมารำถวายแก้บน
รำถวายบวงสวงกันเยอะแยะมากมาย
แต่ว่ามีไฮไลท์ที่เราอยากจะให้คุณผู้ชมไปดู
ไปสัมผัสด้วยตาของตัวเองที่เกาะคำชโนธ
ว่าเรามีอะไรมาฝากคุณผู้ชมค่ะ

ที่ที่หลายคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี

ที่เกาะคำชโนธบ้านโนนเมืองจังหวัดอุดรธานี

เขามีการจัดพิธีบวงสวงพญานาค
ก็คือพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมา
ซึ่งเป็นพิธีใหญ่เพื่อถวายเทียนพรรษา

พ่อจ้ำชวการคำวรรษาคนเดิมนี่แหละ

ที่คำชโนธเขาจะมีพ่อจ้ำที่เป็นผู้ประกอบพิธี
นำสวดท่องคาถาหรือรับพิธีบวงสวงต่างนะ
โดยภายในพิธีนะเช่นเคยเลยค่ะ
มีการตั้งโต๊ะหมู่บูชาทำพิธีบวงสวง
ไปจนถึงการไล่รำถวายนะคะ
เป็นเจ้าของเสียงเพลงประกอบละครเรื่องดัง
เขามาร่วมรำถวายด้วยนะคะ
ซึ่งการรำถวายใช้เวลาในการรำประมาณสี่สิบนาที
บรรดานนางรำมากันเป็นแบบว่าชุดใหญ่เลยค่ะ
นี่เขาไปขอถ่ายรูปขอลายเซ็นเหรอฮะ
ไม่ใช่คุณเพราะว่าระหว่างที่น้องริต้ากำลังร่ายรำเนี่ย
ก็จะทำการโปรยทานไปด้วย

คุณไม่ต้องยืนห่างเพราะมันจะไม่ดังป๊อก

เป็นโปรยทานแบงค์อะคุณ
นี่แหละค่ะบรรดาแบบว่าสาธุชน
หลายคนที่มาร่วมงานนะก็วิ่งมารอรับโปรยทานกันมากมาย

น้องคนนี้ค่ะเขาก็มามีความเชื่อความศรัทธา

มาร่วมรำบวงสวงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ดูแล้วก็น่ารักนะคุณนะ
เด็กน้อยนะมีความศรัทธาความเชื่อ
แล้วก็มาไล่รำบวงสวงแบบนี้นะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมแล้วระหว่างที่น้องกำลังไล่รำกันอยู่

เขาบอกว่าพบกับความแปลกประหลาดบนภาพถ่าย

ภาพคล้ายกับผู้หญิงเนี่ยยืนมองอยู่ด้านหลังเวทีที่รำ

จริงคุณเขาเล่ากันมาแบบนี้นะ

งั้นเดี๋ยวให้ดูภาพว่าภาพถ่ายที่ถ่ายออกมา

เขาบอกว่าลักษณะคล้ายกับผู้หญิงยืนอยู่ด้านหลังแล้วก็มองอยู่
โอ้โห ซูม เข้ามา ชัดเลย เห็นชัด มาก อะ
คือตอนแรกดูไกลไม่เห็นนะ

ขนลุกอะไม่รู้สิเอามาแบบชัดแจ่มนะ
เป็นคล้ายกับผู้หญิงผมยาวอยู่ด้านหลัง
ซึ่งเขาบอกว่าถือว่าเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ
ที่มีคนถ่ายแล้วก็ติดภาพอะไรแบบนี้มา

ไม่ใช่แต่ว่าไม่แน่ใจนะ
ว่ามันมีการปรับแต่งใดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

แต่ว่าดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันไปด้วยนะคะ
เพราะว่าเราก็เห็นแบบเหมือนคุณผู้ชมนี่แหละ
แต่เราก็ไม่รู้ไงว่าภาพจริงแล้วมันเป็นยังไง
แล้วมันจะมีคนยืนด้านหลังอยู่จริงไหม
ตามที่คุณชนะบอกหรือเปล่า
แต่ก็ไม่รู้ว่าขนลุกเห็นแว๊บขนลุกเลย

ใช่บางทีมันก็พิสูจน์ไม่ได้อะ

หนาวไม่ได้ไปรับโปรยทาน

อยากไปอีกไงคำชโนธ
ผากบวมมาเนี่ยยังไม่เข็ดอีกใช่ไหม?
ยังด้านหน้าอย่างเดียวข้างหลังยังไม่บวม

ลางเดือนเนี่ยก็เข้าพรรษาอาสาหบูชาเดี๋ยวเตรียมพร้อมเลยนะคะ